ดูที่เรื่องของเทคโนโลยีกันหน่อยนะครับปัจจุบันเนี่ยเรื่องของช่องทางช่องทางออนไลน์เข้ามาสามารถที่จะตอบโจทย์ให้กับผู้บริโภคได้
ให้เข้าถึงสินค้าและบริการได้สะดวกแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ
รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ทางการเงินอย่างประกันชีวิตเองนะครับก็มีการเปิดช่องทางออนไลน์ใหม่ครับ
ให้กับผู้บริโภคนั้นสามารถที่จะเลือกไปซื้อความคุ้มครองชีวิตได้ตามเป้าหมายที่ต้องการที่ผ่านทางออนไลน์มากขึ้นด้วย

ที่ค้นหาข้อมูลต่างๆตลอดจนการซื้อขายและการสื่อสารกันทางออนไลน์มากขึ้น
กรุงเทพประกันชีวิตจึงได้เปิดตัวช่องทางการเลือกซื้อประกันชีวิตแบบออนไลน์
และเป็นบริษัทประกันชีวิตรายแรกในไทย
นำเสนอกรมฐานออนไลน์อย่างเต็มรูปแบบผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์
เพื่อให้ผู้บริโภคเข้าถึงผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตต่างได้ง่ายสะดวกและรวดเร็ว
โดยที่นะข้อดีของการสมัครประกันชีวิตผ่านทางช่องทางออนไลน์
ก็คือมีความสะดวกสบายนะคะ
ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็สามารถที่จะสมัครออนไลน์ได้เลยนะคะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้นะคะก็สามารถนะดูข้อมูลต่างๆ ผ่านทางเว็บไซต์ได้เลยนะ
ว่าแบบประกันมีอะไรบ้างนะคะ
รวมไปถึงสามารถคำนวณเบี้ยประกันชีวิตด้วยตัวเองได้เลยค่ะ
และนอกจากนี้ค่ะก็สะดวกสบายในเรื่องของการส่งข้อมูลต่างๆ เอกสารต่างๆ ก็แค่แนบไฟล์ได้เลยค่ะ สำหรับการเลือกซื้อประกันชีวิตแบบออนไลน์ ผู้บริโภคควรเลือกบริ
ษัทที่มีความน่าเชื่อถือ ความมั่นคง และความปลอดภัยด้วย โดยบริษัทกรุงเทพประกันชีวิตได้รับการรับรอง
จากสำนักงานคอปภให้นำเสนอความคุ้มครองชีวิตอย่างเต็มรูปแบบ
ผ่านช่องทางออนไลน์เป็นรายแรกในไทย
เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าในยุคปัจจุบัน
บริษัทกรุงเทพประกันชีวิตนะคะก็เป็นบริษัทประกันชีวิตรายแรกในประเทศไทย
ที่เสนอความคุ้มครองชีวิตอย่างเต็มรูปแบบผ่านทางช่องทางออนไลน์นะคะ
และนอกจากนี้ค่ะยังได้รับการอนุมัติจากทางสำนักงานคปภ.
ครบทั้ง สี่ ด้านค่ะ ตั้งแต่การเสนอขายจนถึงการจ่ายสินไหมทดแทน
ผ่านทางช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
และสุดท้ายค่ะมั่นใจได้ว่านะคะจะมีความปลอดภัยในการทำธุรกรรมออนไลน์ค่ะ
ค่ะ การสมัครเพื่อซื้อแบบประกันออนไลน์ของกรุงเทพประกันชีวิต
เพียง สี่ ขั้นตอนง่ายๆดังนี้
คำนวณเบี้ยประกันภัยและลงทะเบียนเพื่อเข้าสู่ระบบ

รอผลอนุมัติและรับความคุ้มครองผ่านทางเว็บไซต์
โดยมีให้เลือกทั้งประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์และแบบบำนาน
เน้นเรื่องของการออมพร้อมลดหย่อนภาษี
รับเงินคืนทุกปีตลอดสัญญา
รวมผลประโยชน์ตลอดสัญญาสูงถึง
และความคุ้มครองชีวิตสูงสุดถึง หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัย
มีมากเก็บมากมีน้อยเก็บน้อย
เลือกออมได้ตามใจ รับบำนานยาวสูงสุด ยี่สิบหก ปี
และที่สำคัญไม่ต้องตรวจและไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพ
นอกจากนี้ผู้ที่สนใจยังสามารถซื้อประกันชีวิตผ่านทางช่องทางปกติ
โดยติดต่อตัวแทนและที่ปรึกษาการเงินกรุงเทพประกันชีวิตได้ที่
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน